คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องของความน่ารักของน้องหนูในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
โดยเฉพาะแต่ละบ้านลูกทุกบ้านน่ารักกันหมดเลย
และความสามารถพิเศษแหมอยากจะส่งเข้าประกวดกันเหลือเกินแต่ละบ้านนะคะ
วัยกำลังเรียนรู้กันทั้งนั้นนะคะซุปตารุ่นจิ๋วนะคะ
เริ่มกันที่บ้านแม่ชมแล้วกันแหมบ้านนี้ลูกเขาน่ารักจริงนะคะ
แม่ชมพู่เองเนี่ยก็พร้อมสนับสนุนความสามารถของลูกชายคนนี้นะคะ
อย่างน้องพายุเนี่ยชอบมากเลยในเรื่องของการร้องเพลง
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตนะในอินสตราแกรมแม่ชมเนี่ย
พายุชอบร้องชอบเต้นนะแล้วล่าสุดเนี่ยแม่ชมเขาเปิดทางเลย
อะชอบร้องเพลงใช่ไหมเลยสอนให้พี่ยุร้องเพลงที่เด็กหลายคน
รวมไปถึงพวกเราทุกคนต้องผ่านการร้องให้ได้ตอนเด็กเลย

แรกของพวกเราคือเพลงชาติไทย

เดี๋ยวไปดูการรอการสอนของแม่ชมแล้วก็น้องพายุดีกว่า

เลือดเนื้อ เออ ชาติไทย ภาษาหลัก เป็น ชาไทย อะ อยู่ดำรง คง ไว้ ได้ทั้ง มวล ด้วยไทยล้วน แม้
มัก
นี่รักษา แต่ถึงลบไม่ ไม่ เอานะไปทีละค
เดี๋ยวก็ได้เองนะน่ารักดีเพราะว่านี่น้องสามขวบกว่าแล้วนะ
จริงเนี่ยมีเกณฑ์จะต้องเข้าโรงเรียนแล้วนะ
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดอะไรก็ว่ากันไป
เตรียมความพร้อมไปก่อน ถูกต้องค่ะ

กรุงเทพมหานคร
น้องนาดนลูกชายสุดหล่อหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อบุ๊กกับคุณแม่กบค่ะ
กบเนี่ยเขาโพสต์คลิปพร้อมกับแคปชั่นว่า
เรียนออนไลน์เป็นเหตุสังเกตได้
ณดาเรียนภาษาไทยเรื่องชื่อเต็มของกรุงเทพมหานคร
น้องนาโดนบอกน้องเคยฟังเพลงนี้

ตอนนี้เรายังนึกอยู่เลยว่าเราจะท่องได้หรือเปล่า เนาะ เออนะคะน่ารักมากน่าดูมากเลยค่ะคุณผู้ชมมา น้องจะไป รบกับใคร